บ

ในเมืองเสียมราชประเทศกัมพูชา
ที่เต็มใจควักกระเป๋าคืนละกว่า แปดหมื่นเก้าพัน บาท
เพื่อความเป็นส่วนตัวและบริการสุดพิเศษ
สำหรับแขกที่มาพักเป็นครอบครัว
และกลุ่มเล็กไม่เกิน สิบสี่ คน
โดยแขกคนดังที่มาพักล่าสุด
ก็คือแองเจลีนาโจลีและมิเชลโอบามา
วิลล่าสุดหรูพื้นที่ สามร้อยสิบแปด ตารางเมตรแห่งนี้
มีห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่พื้นไม้ขัดเงา

เพื่อไว้คอยบริการนักท่องเที่ยว
ที่เหน็ดเหนื่อยจากการท่องเที่ยวนครวัด
ให้ได้ผ่อนคลายอย่างเต็มที่
พร้อมทั้งยังมีหน้าต่างขนาดใหญ่
ที่สามารถเปิดออกเพื่อรับลมและชมสวน
หรือจะปิดหน้าต่างเพื่อเปิดแอร์
ถ้าหากอากาศร้อนจัดในช่วงกลางวัน

สามารถทะลุไปยังสระว่ายน้ำได้
โดยสระน้ำเกลือจะมีเก้าอี้นั่งใต้น้ำ
เพื่อให้แขกได้นั่งแช่น้ำผ่อนคลายอิริยบทอย่างเต็มที่
วิลล่าแต่ละหลังจะมีสองห้องนอนและหนึ่งห้องนั่งเล่น
มีอุปกรณ์ในการอำนวยความสะดวกทันสมัยครบครัน
รวมทั้งพนักงานที่คอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ไว้คอยฉายให้ได้ชมด้วย
วิลล่าแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อสามปีก่อน
ทำเลที่ตั้งที่อยู่ใจกลางเสียมราช
ทำให้ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวไม่น้อย
สถาปนิกชาวกัมพูชาเชื้อสายฝรั่งเศส
นี่เป็นการการสร้างพักธุรกิจที่จากนักท่วงเที่ยว
โดยเธอระบุว่าเธอต้องการสร้างที่พักที่มีความทันสมัย
สะดวกสบายให้แก่ผู้ที่มาพัก
พร้อมทั้งยังประยุกต์วัฒนธรรมประเพณีของกัมพูชา
ผสมผสานไปในการออกแบบด้วย

จะเป็นชาวต่างชาติในแถบประเทศเพื่อนบ้าน
ที่ต้องการใช้เวลาอย่างมีค่าในเสียมราช
กับครอบครัวและเพื่อนๆ
เพราะวิลล่าแห่งนี้ออกแบบมา
สำหรับการนัดมารวมตัวกันของครอบครัวใหญ่
แม้ว่าพ่อแม่จะอยู่ที่ห้องนั่งเล่นหรือห้องอาหาร
ก็จะสามารถมองเห็นลูกๆทำกิจกรรมต่างๆในสระว่ายน้ำหรือในสวนได้อย่างทั่วถึง ส่วนใครที่อยากจะเช่าวิลล่าเป็นเวลานานๆ ค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่วันละประมาณ แปดพัน
ขึ้นอยู่กับฤดูกาลรวมทั้งจำนวนห้องที่ต้องการจะเช่า
ส่วนใครที่สนใจอยากพักในเมืองหลวงอย่างกรุงพนมเปน
ที่นั่นก็มีวิลล่าส่วนตัวให้บริการเป็นทางเลือกอยู่ไม่น้อยเช่นกัน

เจ้าของวิลล่าและร้านอาหารระดับหรูอีกหลายแห่งในกัมพูชา
ที่สร้างขึ้นท่ามกลางธรรมชาติสีเขียว
ราคาจะอยู่ที่เฉลี่ย สี่พันห้าร้อย บาทต่อคืน
หรือหากจะเช่าเป็นรายเดือน ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสี่พัน บาท
โดยวิลล่าแห่งนี้จะมีจุดเด่นอยู่ที่สวนไม้เมืองร
อน และสระว่ายน้ำที่มีไว้ให้บริการ
Maison est, je pense, idéale pour un couple euh, seul. Euh, c'est une maison qui est ซุงแมงบอกว่าวิลล่าของเขาเหมาะกับคู่รัก
เพราะเป็นที่พักเล็กสุดแสนจะโรแมนติก
มีสระว่ายน้ำส่วนตัว มีสวนส่วนตัว
และยังตั้งอยู่ใกล้พระราชวัง
ถ้าใครที่คิดจะมาท่องเที่ยวพนมเปญไม่เกินสัปดาห์
ที่นี่จะเหมือนกับสวรรค์ของพวกเขาเลยทีเดียว
แม้ว่าวิลล่าเหล่านี้อาจจะมีราคาสูงมาก
เมื่อเทียบกับราคาของโรงแรมทั่วไป
แต่ที่พักแบบนี้กลับกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว
แสดงให้เห็นถึงการขยายตัวของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในกัมพูชา
โดยจากสถิติของรัฐบาลกัมพูชาพบว่า
เมื่อปีที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไปยังกัมพูชา
ราว สี่ล้านแปดแสนคน
ซึ่งเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อย
ที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่ที่ สองล้านห้าแสนคน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน